ปกติแบบเหมือนลักษณะเป็นแมวพิการ

หัวสองหน้าสี่ตาสองจมูกแต่ว่ามีหูข้างเดียวมีหูข้างเดียว
มันลืมตาดูโลกเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับเจ้าของก็ตั้งชื่อว่าถุงเงินกับถุงทอง
แล้วฝั่งไหนถุงเงินฝั่งไหนถุงทองอะนะฮะใบหน้าซี่ขวาเนี่ยชื่อถุงเงิน
ส่วนใบหน้าซีกซ้ายชื่อถุงทองก็แล้วกัน เจ้าของบอกแบบนี้ ครับ
ล่าสุดครับเมื่อวานนี้นะครับนายอนุวัฒน์ตานาคำหรือว่าน้องนิวเจ้าของแมว
โพสต์ข้อความบนเฟซบุ๊คส่วนตัวบอกว่า น้องถุงเงินถุงทองตายแล้วนะทุกคน
จากโลกใบนี้ไปแล้วไม่รู้ว่าน้องเป็นอะไรน้องหายใจอ่อนลงเรื่อย
ตั้งแต่ตีหนึ่งเอาไฟกกห่มผ้าให้มาเปิดดูอีกทีตอนตีห้าครึ่ง
น้องไม่หายใจแล้ว แล้วก็บอกด้วยว่าน้องเกิดวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อย
ตายวันที่ยี่สิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าน้องสู้ชีวิตมากอดทนมาก
แต่ก็ดูแลได้แค่สี่วันเจ้าของแมวยังบอกว่าเสียใจมากเลยนะครับ
เมื่อวานนี้มีหลายคนโทรมาติดต่อจะขอซากลูกแมวจะเอาไปทำของขลัง
แต่เขาเองก็ยังไม่ได้ตัดสินใจอะไรเรื่องนี้นะจึงเก็บซากลูกแมว
ใส่ตู้แช่แข็งเอาไว้เพราะไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรต่อไปครับ